เอาต่อเนื่องกับเรื่องของการปล้นร้านทองอีกเหมือนกันนะคะ
คราวนี้เป็นเสียเจ้าของร้านทองค่ะที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขาตาไวมากคือคนร้ายเข้ามาทำทีเป็นลูกค้ากันแหละ
ขอดูแหวนขอดูสร้อยขอดูนั่นขอดูนี่นี่ค่ะ
อ่าเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะอายุประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
ผิวดำแดงรูปร่างผอมสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรได้
แต่ผมรองทรงด้วยก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบมีฮูตเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างทองเดือนอำภัยอยู่หน้าตลาดหนองบัวที่ถนนนิตโยค่ะ ครับ
เหมือนล้วงมือเข้ากระเป๋าเสื้อแต่แหวนติดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อด้วยแล้ว
ในร้านที่มีกรงเหล็กวัยรุ่นคนนี้ก็เดินมาขอเลือกดูแหวนทอง
น้ำหนักหนึ่งสลึงราคาห้าพันแปดร้อยบาท
ก็เลยหยิบแหวนลายกัดในตู้โชว์ออกมาให้ดูสองวงแต่ ปรากฏว่าเขาคืนมาให้หนึ่งวง
แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมขอดูแหวนลายมังกรอีกวงได้ไหมครับ
เขาก็หยิบให้ดูอีกสักพักก็ส่งกลับคืนมาแต่ว่าท่าทางดูมีพิรุธค่ะ
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะเดินออกจากร้านเขาก็เลยพูดขู่ไปบอกว่า
แหวนทองลายกัดที่ให้ดูครั้งแรกอีกวงนึงเนี่ยเอาออกจากกระเป๋ามาคืนด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นตำรวจมาแน่ อืม โอ้โหหน้าถอดสีเลยค่ะ
รีบล้วงเอาแหวนทองส่งคืนให้แล้วก็เนี่ยเป็นภาพเนี้ย
สีเขียวที่จอดไว้บนทางเท้าหน้าร้านขายของชามติดกันเนี่ยขี่ออกไปเลย
ทีแรกขอดูสองวงใช่แต่ตอนที่คืนให้กับเจ้าของร้านเนี่ย
คืนวงเดียว วงเดียวแล้วก็ไปขอดูอีกวงนึง
อีกวงนึงเนี่ยคือแอบใส่กระเป๋าเสื้อตัวเองแล้ว

อาจจะไม่ให้มีพิรุษว่าผมขอดูอีกวงนึง
แต่ดูนี่ฮะดูคุณพี่เจ้าของร้านทองอะ
คือเขาอยู่กับร้านทองคนมาซื้อทุกวัน
วันหนึ่งไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยคน
ใช่แล้วยิ่งเขาทำธุรกิจแบบนี้เขามีความระแวดระวังสูงอยู่แล้ว
เห็นท่าทางมาลักษณะมีพิรุธเนี่ยเขารู้หมดแหละ
ว่าตกลงแบบโอ้โหอย่างนี้มาแบบไหนอะไรยังไง

ไม่ได้คิดจะแจ้งตำรวจเพราะว่าของก็ไม่ได้หาย

กลัวว่าร้านอื่นจะโดนคนร้ายคนนี้ไปก่อเหตุ
เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจมาตรวจสอบซะหน่อยละกัน

ก็จะให้ตำรวจมาเก็บภาพวงจรปิดไว้เป็นหลักฐานประวัติอาทยากรรมเฉย
ถ้าผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ไปก่อเหตุที่ไหน
หรือมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วลงมือก่อเหตุสำเร็จ
ตำรวจก็จะได้ใช้เป็นเบาะแสติดตามคนร้ายได้ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าแหมมันก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ร้านทองในตัวเมืองอุดรธานี
ร้อยกว่าแห่งเนี่ยได้เฝ้าระวังด้วยว่า
ถ้าเจอลูกค้าคนนี้เข้าไปที่ร้านเนี่ยดูดีสังเกตดีนะ
นี่ขนาดเดี๋ยวนี้เขามีกันแบบล็อกสองชั้นนะ

อ่าก็เนี่ยคนร้ายก็ต้องใช้วิธีอย่างเงี้

คือทำยังไงก็ได้ให้ให้ทางพนักงานหรือว่าที่ร้านเขาเอาทองมาให้ถึงมือเราก่อน

แล้วก็เพื่อจะหาทางที่จะมาจี้มาชิงเขาอีกทีหนึ่งนะครับ